ขยิบมาที่กรุงเทพมหานครวันเดียวกันสี่ทุ่ม

ย้ายจังหวัดย้ายสถาบันเฉยนะคะ
ปากซอยเสรีไทยสี่สิบเอ็ดเขตบึงกลุ่ม
วัยรุ่นสองกลุ่มยกพวกตีกันเขาบอกว่ามีเสียงเหมือนกับระเบิดปิงปองดังขึ้นหลายครั้ง
มีการใช้ท่อเหล็กใช้มีดไล่ฟันกัน
ชาวบ้านหนีตายแทบไม่ทันค่ะ
นี่ก็เป็นภาพจากกล้องมือถือของชาวบ้านอีกเหมือนกันนะคะ

ผู้หญิงคนนั้นหลบฟุ๊บเข้าไปเลยเมื่อกี้กลัว

มีดเอ่ยท่อเหล็กเอยไล่ตีไล่ฟันกันแบบไม่แคร์ใครเลย

แล้วสี่ทุ่มเมื่อวานนี้เมื่อวานวันหยุดใช่ไหมคะ ใช่

คนกำลังซื้อของเลยมั้ง
หรือบางทีคนกำลังจะกลับบ้านเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นใกล้ตลาด
ใกล้ป้ายรถเมย์เขาวิ่งแตกฮือกันหมดเลยนะคะ
ตำรวจสนบึงกลุ่มค่ะลงพื้นที่หลังได้รับแจ้งเหตุ
ตรวจสอบเหตุการณ์วัยรุ่นยกพวกตีกันแล้วจับได้นะคะ

นี่นี่โอ้โหคว่างกันเห็นเลย
คว่างข้ามถนนเลยเดี๋ยวนี้ตำรวจมาแล้วนะเห็นไหม

เป็นเยาวชนอายุเพิ่งจะสิบหกปีเอง

ในที่เกิดเหตุมีลูกระเบิดปิงปองสามลูก

ตำรวจก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานครับอย่างที่บอกตอนนั้นสี่ทุ่ม
ชาวบ้านเขาก็ยังเดินไปเดินมากันอยู่ริมท้องถนน

ครับ ตำรวจบอกว่าสี่ทุ่มได้รับรายงานมาว่ามี
รุ่นประมาณ หกถึงเจ็ด คนแต่งตัวคล้ายนักเรียนอาชีวะ
ทะเลาะวิวาดกันกลุ่มแรกเป็นวัยรุ่นนอกถิ่น
บุกเข้ามาทำร้ายวัยรุ่นเจ้าถิ่นในซอยเสรีไทยสี่สิบเอ็ด
ปลาระเบิดโป้งป้างโป้งป้างดังไปทั่วเลยค่ะ
ชาวบ้านเขาก็วิ่งหนีกันแทบตายอะ ได้ข้อมูลมาว่าวัยรุ่นสองฝั่งเนี่ย
ตีกันมาตั้งแต่แปดธันวาคมแล้วนะคะ ตีมาราธอนต่อเนื่องมา โอ้โห
จนถึงสิบธันวาคมเนี่ยค่ะ สุดท้ายแล้วพอตำรวจเริ่มเข้ามาควบคุมสถานการณ์
ฝ่ายเจ้าถิ่นก็หนีเข้าซอยเสรีไทยสี่สิบเอ็ดอืม
ฝ่ายต่างถิ่นก็หนีไปที่เสรีไทยยี่สิบหกนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างสืบสวนวัยรุ่นวัยสิบหกปี
ที่โดนจับได้ว่าอะไรยังไงมาจากไหน
บังเอิญมันเหลือไปเห็นคู่อริอดไม่ได้
ทำไมแล้วไอ้ระเบิดปิงปองนี้เอามาเดินเล่นด้วยหรือยังไง พกติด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
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าภาพยนตร์หรือว่าหนัง
เรื่องนี้ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องราวชีวิต
บิลบอร์ดใหญ่เบลอเลยบนทางด่วน ใช่ค่ะเรื่อง
แหละเขาบอกว่าก็ไม่รู้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้

ฮึกเหิมอยากออกมาตีกันมากขึ้นหลังดูหนังหรือเปล่า
ตอนนี้ตำรวจก็ได้มีการประสานขอความร่วมมือกับครูอาจารย์
สถาบันที่สุ่มเสี่ยงแล้วก็กำชับทุกพื้นที่
แล้วก็สถาบันที่อยู่ใกล้กับโรงภาพยนตร์ต่าง
ตำรวจบอกว่าเตรียมยับยั้งทุกรูปแบบเลยนะคะ

เพราะว่าทราบว่าทางทางของภาพยนตร์เองก็มีการโปรโมท
ว่าให้ใส่เสื้อช็อปไปดูจะได้ส่วนลด
ซึ่งอาจจะเพิ่มโอกาสเสี่ยงที่จะตีกันหน้าโรงหนัง

ใช่ครับมีทั้งในเรื่องของกำลังพล
เพิ่มปริมาณทั้งในเรื่องของวงรอบ

บริเวณดังกล่าวเนี่ยก็เพิ่มความถี่ เพิ่มมากขึ้น
นอกจากนั้นก็ใช้ในส่วนของกำลังนอกเครื่องแบบ
เข้าไปเพื่อทำการสืบสวนหาข่าวเข้าไป
รับฟังข้อมูลในส่วนของสถานที่
ทั้งโรงฉายภาพยนตร์อะไรต่าง
สถานที่แหล่งท่องเที่ยวตรงนี้

คือโฆษกบอกเลยนะคะว่าถ้าสอบสวนแล้วปรากฏว่าหนังเรื่องนี้กระตุ้นให้ก่อเหตุจริง
ก็จะไปดำเนินการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุ
และถ้าเกิดเหตุมีการทำร้ายร่างกายกันก็จะต้องมีการจับกลุ่มดำเนินคดี
แต่เบื้องต้นตำรวจก็บอกว่ายังไม่ได้โทษหนังนะ
เป็นการสันนิษฐานเฉยคือก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับหนังด้วย
เพราะว่าหลายคนก็บอกว่าอย่างนี้ถ้าผมดูหนังสงคราม
ผมไม่อยากบุกไปตีอเมริกาไปตีเพื่อนบ้านเหรอ
ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยเขาก็คงตกใจแหละนะที่ไปโยงถึงหนังเขาได้
เขาเป็นผู้อำนวยการสร้างโฟร์คิงส์นะครับคุณเนติธรพรพิทักษิต
ท่านบอกว่าจริงไม่ได้มีเจตนาจะทำให้มันเกิดกระแสอาชีวะ

เพราะถ้าดูในหนังแล้วเนี่ยท้ายที่สุดแล้วก็ย้ำว่า
ความรุนแรงไม่ใช่คำตอบของชีวิต
หนังเรื่องนี้เข้าฉายตั้งแต่วันที่เก้าธันวาคมนะครับ
ก็นี่แหละฮะมีคุณเป้อารักษ์ แสดงนำนะครับ
แล้วก็ มี คุณ โจ๊ก อัคริน นะฮะ แสดงด้วย นะครับ สถาบัน เข้มงวด กับ ทางรุ่นพี่สู่รุ่น น้อง รุ่นต่อ รุ่น
ก็หนังเรื่องนี้กำลังได้รับความนิยมในหมู่วัย
รุ่นเอาลองฟังท่านผู้อำนวยการสร้างหน่อยฮะ
ดีอะมันจะลดน้อย เด็กอาชีวะตีกันเยอะ แล้วก็กลายเป็นว่า
หลายคนมองว่าไปปลุกกระแสทำให้เด็กแบบออกมาตีใช้ความรุนแรงหรือเปล่าคะ

ทำออกมาเนี่ยเพื่อให้เป็นอุทหรณ์สอนใจเด็กและเยาวชน
เพื่อให้ คนทั่วไปมองเด็กอาชีวะไทยเนี่ย
ในมุมมองที่ดีขึ้นสมัยฮะ
ก็อยากจะให้ทางสถาบันเข้มงวด
กับทางรุ่นพี่สู่รุ่นน้องรุ่นต่อรุ่น
แล้วผมว่ามันจะวัฒนธรรมเนี่ยที่ไม่ดีมันจะลดน้อยลงไปเรื่อยๆ
แต่เรื่องตัวละครในหนังกับบทบาทในในหนังหรือในภาพยนตร์มันก็
ผมจำได้ตอนเด็กผมก็อยากเป็นซุปเปอร์แมนนะ
สมัยนั้นคริสโตเฟอร์รีฟยังไม่ยังไม่ตายยังไม่เสียชีวิต
ผมก็อยากเป็นซุปเปอร์แมนเหมือนกัน
ก็ดูภาพยนตร์แล้วย้อนดูตัวต้องบอกแบบนี้ นะครับ อืม

จะถามพี่เบิร์ตว่าพี่เบิร์ตอ่านข่าวมากี่ปีแล้วนะคะ
โอ้โห ก็สิบกว่าปีแล้วครับ อะไรนะตีกันแล้ว ตอนนั้นเด็กเขาตีกันแล้วยัง ตีกันแล้ว

แบบเสริมแรงนิดหน่อย เออเปิดเทอมเปิดเทอมอะไรก็ว่ากันไปนะคะเอาเป็นว่า
พ่อแม่ผู้ปกครองอาจารย์สถาบันช่วยกันดูแลแล้วกันเนาะ